คุณคิดดูนะอากาศร้อนมาก
อยู่ในรถแล้วพอดับเครื่อง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นผู้ชายคนหนึ่งป่วยเป็นมะเร็ง
แล้วน้องชายกับน้องเขย

แต่ปรากฏว่ากลายเป็น

กลับมาพี่ชายที่เป็นมะเร็งเสียชีวิตอยู่ในรถเลยค่ะ
เห็นกล้องวงจรปิดตอนที่รถเนี่ยแล่นเข้ามาแล้วนะ

เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยคนในรถก็ลงมากันสองคน
คนนี้เป็นน้องชาย

พี่ชายพี่ชายเป็นมะเร็งไง
อายุห้าสิบเจ็ดปีอยู่ในรถคันนั้น

เพราะว่าเขาเข้ามาจอดตอนบ่ายโมงหกนาที

หลังจากนั้นค่ะพอกลับมาอีกทีนึง

ตอนบ่ายสามเนี่ยพี่ชายคือนายสะโอด

อยู่ตรงเบาะข้างคนขับเลย

เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเธอกับสามีของเธอเนี่ยก็คือน้องชายของผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ
พาพี่ชายเป็นมะเร็งหลอดอาหาร
ก็เป็นมาครึ่งปีแล้วพามาโรงพยาบาลพุทธโสธรตั้งแต่เช้าเลย

แล้วโรงพยาบาลก็ยังแนะนำนะบอกว่าญาติเดี๋ยวญาติไปทำบัตรผู้ป่วยให้ได้เลยนะ
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเออไหนพี่มาด้วยละเดี๋ยวมาคัดสำเนาเอกสารที่อำเภอดีกว่านะคะ
ทำบัตรผู้พิการนะนะ ต้องมาทำที่อำเภอไงฮะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเสร็จแล้วปุ๊บก็เลยแบบอะงั้นเดี๋ยวจะได้พาไปขึ้นทะเบียนผู้พิการที่พมจังหวัด
ก็จอดรถไว้ที่หน้าอำเภอค่ะแล้วก็ลดกระจกลงแบบนี้
คุณสองชั่วโมงแต่สองชั่วโมงช่วงบ่ายเป็นช่วงที่แบบแดดมันกำลังร้อนจัดมากๆอะค่ะ
ฝ่ายสามีก็เห็นว่าเออเนี่ยเอกสารยังไม่เสร็จสักที
บอกภรรยาบอกว่าให้เดินไปดูที่รถหน่อยเพราะว่าพี่อยู่ไง
ปรากฏว่าพอเดินมาถึงเอ้าทำไมคนมุงอยู่รอบรถเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อพี่ชายเสียชีวิตแล้ว
นี่เป็นเพราะอากาศหรือเปล่าในอากาศร้อนจัดแบบนี้
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือในมือที่กำยาดมอยู่นะคะ
ลักษณะนี้มือเกร็งเลยนะคุณนะ ลักษณะเหมือนฟุบฮะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็นำศพไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรค่ะเดี๋ยวต้องหาสาเหตุ
สรุปแล้วเสียชีวิตจากอากาศที่ร้อนจัด
หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งที่เป็นอยู่ไหม
หรืออะไรกันแน่อันนี้คือตอนที่นำศพออกมาเนี่ยนะคะ
ตัวญาติเองก็คือเขาบอกว่าไม่กล้าที่จะเปิดแอร์ไว้ให้
คือก็เห็นข่าวต่างนานานะที่เปิดแอร์
นอนในรถก็เสียชีวิตได้ทีนี้ก็เลยเหมือนจอดไว้ตรงนี้
มันมีหลังคาอยู่บ้างใช่ไหมก็กะว่าจะมีร่มอยู่บ้าง
แล้วก็เปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศมาระบายอากาศมาถ่ายเทคิดว่าพี่ชายอยู่ได้
แต่สุดท้ายคุณมันอยู่ไม่ได้หรอกมันร้อนอบอ้าวจริงนะ